อีกคลิปหนึ่งนะฮะเป็นคลิปวัยรุ่นเนี่ย
โอ้โหทะเลาะวิวาดกันในงานคอนเสิร์ตแม่
งานที่จะมีความสุขแต่กลับไม่มีความสุขสัก

โอ้โห

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตลาดสุชาดา

มีการจัดงานคอนเสิร์ตแบบขายบัตร

แต่นี่ความสุขหมดไป
เพราะมีคนเหมือนตีกันนะฮะ
มีกลุ่มวัยรุ่นคาดว่าน่าจะเข้าไปดูคอนเสิร์ต
แล้วเกิดคำเหม็นกันภายในงานก็วิ่งหนีออกมาด้านนอกนะฮะ
และในคลิปจะเห็นตำรวจและฝ่ายดูแลความปลอดภัยของงาน

โดยมีผู้ชายเสื้อดำคนหนึ่งถูกเจ้าหน้าที่วิ่งเข้ามาล็อกคอ

ทำเอาคนที่ไปเที่ยวคนอื่นตื่นตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อดสนุกไปตามๆกันนี่ถูกทุ่มลงกับพื้นแบบนี้นะครับ
แล้วก็มันมีเสียงคนไงคุณที่ตะโกนว่า
รังแก่ประชาชนรังแก่ประชาชนอะไรเนี่ยนะฮะ

ยังไม่มีเจ้าทุกข์ฝ่ายใดเข้าไปแจ้งความนะฮะ
แล้วก็ตำรวจไม่ได้เรียกใครมาสอบปากคำ

ว่าสาเหตุของการทะเลาะวิวาสมาจากเรื่องอะไร

แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องเข้ามาห้ามปรามแบบนี้นะครับ